เพราะว่าเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็ได้ขยายตลาดไปยังต่างประเทศ
ล่าสุดลุกตลาดไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ
โดยชูจุดเด่นความเป็นแบรนด์อาเซียนที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและเป็นธรรมชาติ
ตลาดกาแฟญี่ปุ่นติดอันดับหนึ่งในสามของโลก
ซึ่งการเข้ามาทำตลาดที่นี่แม้จะยังคงบรรยากาศสไตล์อาเซียน
แต่ก็ต้องปรับรสชาติให้เข้ากับความต้องการของลูกค้า
ถ้าพูดถึงรสชาติรสชาติจะอ่อนกว่านิดหนึ่ง
เพราะว่าคนญี่ปุ่นจะทานกาแฟที่รสชาติอ่อนกว่าของคนไทยนะครับ
แล้วก็เราก็มีเมนูนะครับ
หลายอย่างที่บางอันก็ปรับให้เข้ากับกับที่ local ที่นี่นะครับครับ
ปตทตั้งเป้าขายกาแฟในปีนี้เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านแก้ว
จากปีก่อนที่มี หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านแก้ว
ซึ่งการทำตลาดในต่างประเทศ เบื้องต้นจะให้สิทธิ์กับพันธมิตรที่เป็นรายสาขาก่อน
และหากมีผลดำเนินการที่ดี ก็จะขายสิทธิ์แฟรนไชส์

บริษัทปตทก็ได้มีการขยายสาขาที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นสาขาแรกค่ะ
ภายในปีนี้ก็มีการตั้งเป้าว่าจะขยายมาที่ประเทศญี่ปุ่นอีก สองถึงสาม สาขาด้วยกันค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังจะมีการขยายสาขาไปที่ประเทศโอมานอีก สองถึงสาม สาขา
ส่วนในเอเชียภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ก็มีการตั้งเป้าว่าจะเปิดที่
ประเทศกัมพูชา เจ็ดสิบ สาขา ประเทศลาวอีก สี่สิบ สาขา
และพม่า สองถึงสาม สาขาด้วยกันค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือภายในปีนี้ปตทก็ตั้งเป้าว่า
จะเปิดให้ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ สาขาด้วยกันค่ะ
ผู้ได้รับสิทธิ์เปิดร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนบอกว่า
บริษัทจะเปิดร้านคาเฟ่อเมซอนในญี่ปุ่นให้ครบ สี่ สาขาภายในสิ้นปีนี้
และบริษัทตั้งเป้าหมายจะขยายร้านคาเฟ่อเมซอน
ครบ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย สาขาทั่วประเทศญี่ปุ่นภายใน สาม ปี
ส่วนเหตุผลที่เลือกแบรนด์คาเฟ่อเมซอนมาเปิดสาขาในญี่ปุ่น

ชูจุดเด่นบรรยากาศที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น

เนื่องจากใช้ไม้เป็นวัสดุหลักในการตกแต่งร้าน
อกจากนี้ยังใช้เมล็ดกาแฟจากไทย
ที่ให้ความรู้สึกแตกต่างจากแบรนด์ของต่างประเทศรายใหญ่
และยังเชื่อว่าการทำตลาดคาเฟ่อเมซอน
จะได้รับการตอบรับจากชาวญี่ปุ่นเป็นอย่างดี
การเปิดคาเฟ่อเมซอนแห่งนี้มีพันธกิจหลัก

จากเหตุการณ์อุบัติภัยโรงไฟฟ้านิวเคลียร์

และเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
นายชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น
ได้มาร้านคาเฟ่อเมซอนสาขานี้

และได้มีการเผยแพร่ภาพไปทั่วประเทศญี่ปุ่น

จะมีผลทางเศรษฐกิจอย่างชัดเจน
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน